คุณผู้ชมครับโควิดเนี่ยมันทำให้เราต้องทั้งจากเป็นและจากตายนะฮะ
จากเป็นอาจจะจากชั่วคราว อย่างน้องคนนี้ครับน้องบีมอยู่ชลบุรีอายุสิบขวบ
แม่ติดโควิดฮะแม่ติดโควิดแล้วพ่อเนี่ยกักตัวไปแล้ว สิบขวบอยู่บ้านคนเดียวครับ
ก็แจ้งขอความช่วยเหลือนี่ฮะ นี่คือสสขวัญเลิศพานิชมาศ
เขาเป็นสสเขตห้าศรีราชาชนบุรีครับมาช่วยเหลือเอาอาหารเอานมน้ำดื่มเอายา
สิ่งของจำเป็นมาให้น้องบีมสิบขวบนะครับอยู่บ้านคนเดียว
ในโครงการบ้านเอื้ออาทรไร่กล้วยตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชานะครับ
เพราะว่าคุณแม่ติดโควิด พ่อเนี่ยแม้จะยังไม่ติดนะฮะแต่หมอไม่
อนุญาตให้ทั้งสองคนกลับบ้านให้พ่อเนี่ยไปกักตัวอยู่ที่
อำเภอกเกาะศรีชังคือตามสิทธิการรักษาของคุณพ่อเนี่ย
อยู่ที่นั่นต้องไปกักตัวที่นั่นทำให้เพื่อนบ้านสงสารครับ
ช่วยกันแจ้งขอความช่วยเหลือเบื้องต้นสสขวัญเลิศเนี่ยนะ
รับดูแลน้องบีมชั่วคราวนะครับโดยมอบหมายให้ทีมงานคอยส่งข้าว
ส่งน้ำขนมนะฮะทุกมื้ออย่าให้ขาดตลอดระยะเวลาที่พ่อกับแม่เนี่ย
ยังรักษาตัวและกักตัวอยู่ครับ
ชาวบ้านยังเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่าจริงน้องบีมเนี่ยมีไข้ต่ำนะ
สสขวัญเลิศก็เลยย้ำนะหากต้องการสิ่งใดเพิ่มหรือว่าถ้าไข้มันสูงขึ้นนะลูกนะ
ประสานขอความช่วยเหลือได้ทันทีแล้วฝากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาแทนด้วยนะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยยังส่งข่าวให้พ่อกับแม่น้องบีมทราบพ่อกับแม่ที่ป่วยอยู่และที่กักตัวอยู่จะได้สบายใจ
ว่าลูกมีคนดูนะฮะ